อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำปลาร้าคือหายสำหรับการหมัก
และมีกระแตะสารจากไม้ไผ่สำหรับปิดปากหายขณะที่ทำการหมัก
ใช้คู่กับผ้าห่อขี้เท่าวางอุดอยู่ด้านบนปากหาย
เพื่อป้องกันแมลงต่างลงไปในหาย
ส่วนวัตถุดิบสำคัญที่จะขาดไม่ได้ก็คือเกลือสินเทาที่จะไม่ทำให้ปลาร้าตวง
หรือปลาร้าโหน่งตามภาษาพื้นถิ่นโคราชที่หมายถึงปลาร้ามีกลิ่นตุ
และข้าวคั่วสำหรับการหมักปลาร้าเพื่อให้ได้รสชาติที่กลมกล่อม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน